วันนี้นะคะนอกจากจะมีการชิงเข็มขัดแชมป์มวยไทยของมวยไทยรัฐแล้วค่ะ
ก็ยังมีมวยสากลอีกหนึ่งรายการนะคะ
เป็นการป้องกันแชมป์เอเชียครั้งที่สามของไม้เรือไวกิ้ง
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดด้วยค่ะ

เตรียมที่จะประจันหน้าคู่กับคู่ปรับเก่าค่ะ
รัสมานูดินนะคะผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียอีกครั้ง
โดยไม้ค่ะเคยชนะดูดินมาเมื่อสองปีก่อน
โดยการชั่งน้ำหนักนะคะทั้งคู่ก็ชั่งผ่านที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์พอดี
พร้อมที่จะขึ้นชกกันในศึกกำปั้นสถานโลก
บ้านรุ่งการครั้งที่สองนัดส่งท้ายปีวันนี้นะคะยี่สิบเอ็ดธันวาคม
ซึ่งก็จะชกกันที่โครงการบ้านรุ่งการเจ็ดจังหวัดนนทบุรี
โดยไมค์ก็กล่าวนะคะว่าขอป้องกันแชมป์เอเชียครั้งที่สามให้ได้
เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกชายนั่นก็คือน้องเคน
กำลังจะอายุครบสามขวบในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ค่ะ
โดยศึกกำปั้นสถานโลกบ้านวรุงการครั้งที่สองนัดส่งท้ายปี
นะคะไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดค่ะ
เริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ